มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะคือพ่อแม่เป็นชาวพม่าค่ะ
ไปบอกตำรวจบอกว่าลูกสาวของตัวเองอายุสิบสี่ปีหายตัวไปตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
คือสิบหกกุมภาพันธ์นะคะ ล่าสุดพบตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันไปบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนว่าลูกสาวเนี่ยเดินไปขึ้นรถคันนี้ค่ะที่จอดอยู่เนี่ยนะคะ
แล้วคุณทราบไหมว่ารถคันนี้เป็นเป็นหัวหน้างานของคุณพ่อของน้องเป็นคนรู้จักกันเนี่ยนะคะ
ล่าสุดตำรวจนำตัวหัวหน้างานของคุณพ่อเนี่ยมาสอบปากคำแล้วนะคะ
ได้ความว่ายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังส่วนน้องเนี่ยก็คือยอมรับบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยเขาโกหกพ่อแม่เพื่อต้องการหนีไปเที่ยว
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวก็จะกลับมาเองแล้วสุดท้ายก็เจอตัวจริงนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรีนะคะ
ได้รับแจ้งจากนายอูมินวยอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นแรงงานชาวพม่าบอกว่า
ลูกสาวของตัวเองวัย สิบสี่ ปีเนี่ยนะคะหายตัวออกไปจากบ้านเช่าภายในซอยไปรษณีย์
เขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คือตอนนั้นพ่อแม่ของน้องกังวลมากกังวลแล้วก็เกรงว่าน้องอาจจะได้รับอันตราย
ก็เลยขอให้พนักงานเจ้าหน้าที่ช่วยติดตามหาตัวน้องให้หน่อย
คุณพ่อของน้องบอกด้วยนะคะว่าปกติลูกสาวคือจะมีหน้าที่คอยดูแลน้องชาย
ขณะที่พ่อแม่เนี่ยออกไปทำงานก่อนเกิดเหตุลูกสาวได้เดินออกไปทิ้งขยะที่กลางซอย
แล้วก็หายตัวไปอย่างปริศนาหลังจากนั้นทางครอบครัวก็พยายามที่จะตามหาตัวน้องตลอดทั้งวัน
แต่ก็ไม่มีใครพบนะคะจนกระทั่งช่วงเย็นวันเดียวกัน
ลูกสาวส่งข้อความเป็นข้อความเสียงอะค่ะผ่านแอปพลิเคชัน Messenger
เข้าโทรศัพท์มือถือของแม่ ข้อความเสียงดังกล่าวเนี่ยจับใจความได้ก็คือ
ถูกผู้ชายคนหนึ่งมารับตัวไปและพาไปอยู่ที่บ้านหลังใหญ่
ซึ่งไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนขอให้พ่อกับแม่ช่วยออกตามหา
หลังจากนั้นก็ขาดการติดต่อไปเลยค่ะ ต่อมานะคะชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี
ก็ลงพื้นที่ไปหาเบาะแสของน้องผู้หญิงรายนี้ พร้อมกับไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ของร้านอาหารที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุภาพเมื่อสักครู่แหละค่ะคุณผู้ชม
สามารถบันทึกภาพอย่างชัดเจนเลยนะคะรถกระบะสีบรอนเงินขับมาจอดข้างต้นไม้
หลังจากนั้นน้องผู้หญิงอายุสิบสี่ปีคนนี้นะคะที่เดินไปเนี่ยนะคะ ก็ไปขึ้นรถคันดังกล่าว
แล้วก็ขับออกไปด้วยกัน ต่อมานะคะทราบว่ารถคันดังกล่าวเนี่ย
เป็นรถของหัวหน้างานของพ่อของน้องที่หายตัวไป
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปติดตามติดตามตัวเจ้าของรถก็คือหัวหน้างานของพ่อเนี่ยมาสอบปากคำ
หัวหน้างานของพ่อให้ข้อมูลบอกว่าน้องอายุสิบสี่ปีได้โทรศัพท์บอกว่า
ให้มารับไปส่งที่ไซส์งานก่อสร้างหน่อยคือไปส่งแค่จุดนี้เท่านั้นนะคะ
และหัวหน้างานของพ่อโทรไปถามที่สุดแล้วก็ทราบว่าน้องเนี่ยไปอยู่ที่บ้านเพื่อน
ในพื้นที่บ้านพระเจดีสามองค์อำเภอสังขระบุรี
ล่าสุดค่ะพลตำรวจตรีสุวิทย์ชาวศรีทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญ
จนบุรีนะคะบอกว่าขณะนี้พบตัวน้องอายุ สิบสี่ ปีแล้วนะคะ หลังจากที่ชุดสืบสวน
ได้ร่วมกับตำรวจภูธรสังขละบุรีออกตามหาตัว โดยน้องเนี่ยได้หนีออกจากบ้านเช่า
นั่งรถโดยสารประจำทางไปเที่ยวงานประจำปีภายในวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรี
ก็เลยพาตัวน้องมาที่โรงพักอ้าวหนังคนละม้วนเลยนะ ก็เลยนำตัวน้องเนี่ยมาที่โรงพักเบื้องต้นเนี่ยทราบสาเหตุก็คือตำรวจเนี่ยไปคุยกับน้อง
น้องบอกว่าสาเหตุเกิดจากปัญหาภายในครอบครัว
ค่ะ เขากลัวพ่อแม่ครับนะก็เลยเตลิดหนีไปนิดนึงตอนนี้เด็กปลอดภัยไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอะไรเราตามตัวมาตลอดตั้งแต่วันที่ออกจากบ้านไปแล้ว ตอนนี้ไปอยู่ที่สังขะตอนนี้ให้ผู้กำกับสังขะเอาตัว อ๋อครับ
มาไว้ที่โรงพักแล้ว ได้ตัวมาไว้ที่โรงพักแล้วใช่ไหมครับ กำลังจะไปรับตัวมาให้พนักงานสอบสวนของเมืองสอบสวนต่อไปตามกระบวนการ ไม่มีอะไร ครับ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวภายในครอบครัวเขามากกว่า

แต่ว่าไม่ได้บอกชัดเจนว่าตรวจสอบเรื่องของโทษนะคะ

แต่เอาล่ะเบื้องต้นตำรวจบอกว่าก็จะนำตัวเด็กกลับมาสอบปากคำ
หน้าเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเพื่อที่จะหาข้อเท็จจริงต่อไป
ส่วนน้องผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณผู้ชมอายุ สิบสี่ ปีที่หายออกไป
บอกกับตำรวจบอกว่าสิ่งที่พูดไปก่อนหน้านี้เนี่ย
โกหกพ่อแม่ผู้ปกครองเพื่อต้องการจะหนีไปเที่ยว
และเมื่อเที่ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับบ้านเอง
ไม่คิดว่าเรื่องที่โกหกเนี่ยจะกลายเป็นข่าวโด่งดังทั่วประเทศนะคะ